จนเสียชีวิตที่เรารู้ชื่อกันว่าก็คือนายเบ้น

ตำรวจก็ตามจับตัวอยู่ ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ อืม
นายเบ้นผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางวนิดาแพนุ่นหรือว่ายายติ๋ม
เจ้าของร้านชำในจังหวัดขอนแก่นจนเสียชีวิต
ถูกตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
ควบคุมตัวได้แล้วก็นำมาสอบสวนทันทีนะคะ
โดยไปเจอตัวเนี่ยที่บ้านเช่าในหมู่บ้านรัตนาธานีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลแต่อย่างใด
แล้วก็บอกด้วยว่ายินยอมให้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะ
เบ้นรับสารภาพนะคะบอกว่าเป็นคนลงมือทำร้ายยายติ๋มจริงแต่ไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ทุบตีจนยายตายคามืออย่างที่เป็นข่าวค่ะคือตอนนั้นเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
โมโหด้วยเมาด้วยก็เลยลงมือทุบตีแล้วก็ทำร้ายยายติ๋ม
สาเหตุที่ทำให้ยายติ๋มเสียชีวิตก็คือผลักยายติ๋ม
ติ๋มก็ล้มลงค่ะแล้วจังหวะล้มเนี่ย
ศีรษะของยายติ๋มไปกระแทกกับขอบปูนอย่างจัง
หลังจากนั้นเนี่ยเบ้นเล่าให้ฟังนะคะว่า
ติ๋มยังมีลมหายใจอยู่นะแต่ว่าตาลอยแล้วค่ะ
ไร้สติแล้วค่ะก็บอกเพื่อนบอกว่าให้รีบเรียกรถพยาบาลมารับ
แล้วก็อุ้มร่างยายติ๋มไปวางไว้ใต้ต้นมะยมหน้าปากซอย
เพื่อให้รถพยาบาลมารับได้ง่ายขึ้น
จากนั้นตัวเองก็หนีไปเพราะก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
หลายคนก็ถามว่าแล้วทำไมต้องลงมือกับคนแก่
ทำไมต้องตบตีเขาทำไมต้องผลักเขาทำไมต้องทำร้าย
เขา เป็นแม่คุณเป็นยายคุณนะ
บอกว่าก็ยายติ๋มเคยไปกู้เงิน
คือไปกู้เงินที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
แล้วให้ยายของเบ้นเป็นผู้ค้ำประกันให้
แล้วจำได้ไหมที่ยายเล่าให้ฟังว่ายายจะไปขอตังค์เอ่อ
เบ้นอาจจะไปขอตังค์ยาย ยายบอกยายไม่มี ยายบอก
ให้ไปเอาที่ติ๋ม เนี่ยแหละค่ะก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้
เพราะจะไปทวงเงิน ที่ที่ยายติ๋มให้ยายของเบ้นค้ำไว้ให้
แต่จริงแล้วเนี่ยยายติ๋มไม่ได้เป็นหนี้ของยายของเบ้นนะ
ถูกต้อง แต่เพียงแต่ว่ายายติ๋มเนี่ยไปกู้นอกระบบ

ใช่ แต่เบ้นไปทวงเงินกับยายติ๋ม แล้วก็เลยทะเลาะกันรุนแรง นะฮะ
ก็บอกนะคะว่าเบ้นไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ยายติ๋มตาย
ขอโทษครอบครัวของยายติ๋มด้วย
ตอนนั้นก็ ทั้งโมโหทั้งเมาด้วยครับก็เลยไปตบหน้าแก
แล้วก็เรียกแกเข้าไปคุยอยู่หน้าบ้านครับ ก็เลยมีปากเสียงกัน
ก็เลยไปผลักแกล้มก็ได้ตีครับแต่ไม่ได้ทุบตีจนตายครับ
แต่แล้วคุณยายทำไมถึงเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้เสียอยู่ตรงหน้าบ้านแกไปเสียชีวิตหน้าบ้านผม

ห่างกันเยอะไหมจากหน้าบ้านห่างกันเยอะไหม
ก็ห่างกันประมาณร้อยไม่ถึงร้อยเมตร

แล้วเรามีปากเสียงเรื่องอะไรกันนะคะ

เมาด้วยก็เลยลงไม้ลงมือนะคะไม่ได้ทุบตีจนตายอย่างที่เป็นข่าว
แต่ก็ผลักจนหัวเขาฟาดขอบปูนจนตาย
หลังจับเบ้นได้ค่ะตำรวจก็คุมตัวเพื่อนสนิทอีกสามคนมาสอบสวนด้วย
แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้เบ้นเข้ามอบตัวด้วย
แต่ยังไม่ทันได้มอบตัวตำรวจตามเจอซะก่อนแล้วก็จับมาก่อนค่ะ

นอกจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาให้ที่พักพิงแก่ผู้กระทำความผิดกับเจ้าของบ้านเช่าที่เบ้นไปหลบซ่อนด้วย
เพราะรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเบ้นเป็นผู้ต้องหาแต่ไม่ยอมแจ้งตำรวจ
เรื่องต้นนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุทำให้ถึงแก่ความตายกับนายเบ้น
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดก่อนจะนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุและฝากขังศาลจังหวัดขอนแก่นค่ะ

หลุดมาเรื่อยมานะฮะแล้วก็มาล่าสุดก็ถึงขั้นกับเสียชีวิตเลยนะครับ